นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
ได้เข้าพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่น
โดยได้มีการหารือกันเกี่ยวกับสถานการณ์ความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่ในขณะนี้

บนพื้นฐานของกฎหมาย
นายฟูมิโอคิชิดะรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่น

จะไม่ยินยอมให้เกิดการใช้ความรุนแรง
ในการจัดการกับวิกฤตที่เกิดขึ้น
ขณะที่นางซูจีย้ำว่ารัฐบาลพม่า

อยู่บนพื้นฐานของหลักกฎหมายอย่างแน่นอน

ญี่ปุ่นได้มอบเรือเก่าจำนวนสองลำ
และเรือใหม่ให้กับคนในรัฐยะไข่

มูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
ภายในระยะเวลา ห้า ปีให้กับพม่า
เพื่อสนับสนุนกระบวนการสร้างสันติภาพ
และการพัฒนาในประเทศ
ทั้งนี้รัฐบาลพม่าเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์

เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในรัฐยาไข่
หลังจากที่เกิดเหตุกลุ่มติดอาวุธที่เชื่อกันว่า

ขณะที่ผู้ก่อเหตุอย่างน้อย สามสิบสาม คน

เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ตั้งแต่กองกำลังทหารถูกส่งเข้าไปในพื้นที่
ก็มีรายงานนะครับว่าความช่วยเหลือที่ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่

รวมถึงข้อกล่าวหาจากชาวโรฮิงญาในพื้นที่

บุกข่มขืนชาวบ้านและเข็นฆ่าพลเรือนด้วย